อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนติดตาม
สตรีข้ามเพศหมื่นล้าน

บอกเลยช่วงนี้จะได้ยินชื่อเธอบ่อยเหลือเกิน

ดราม่ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อน

ไม่รอช้าคว้าตัวมานั่งเปิดใจนะคะ

ไปชมตัวอย่างบางส่วนกันนิดนึงค่ะ แข่งขันก็ด้วยสติปัญญา รู้ไหมครับว่าผลลัพธ์ในการพูดเรื่องเซ็กอย่างโจงครึ่มเรื่องการบูลลี่คน เรื่องการ เอาความ
ลับของแต่ละคนมาเปิดเผยเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่สมควรนะครับนะถามด้วยความ เคารพ รู้ จริง ๆ รู้ ห้าม พลาดต้อง ไปติดตามกันเลย อืมค่ะ

ช่วงนั้นมาออกทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นไปดูนะเผื่อจะได้แง่คิดดีกลับมาด้วย